คราวนี้คุณผู้ชมค่ะเราไปดูต้นไม้ที่หายากแล้วก็มีหนึ่งเดียวในโลกหน่อยนะคะ
ชื่อว่าต้นเทียนสิรินทรเป็นต้นไม้ที่พบที่จังหวัดกระบี่และสุราธานี
ข่าวดีก็คือว่าทางมหาวิทยาลัยสุราธานีได้เพาะเนื้อเยื่อสำเร็จแล้วค่ะ
ต้นเทียนซีรินทรนี่ถือว่าเป็นต้นไม้หายากนะคะ
เราก็นั่งเรือเข้าไปไปชมกันใกล้ๆต้นไม้ต้นนี้นะคะถูกค้นพบในปี สองพัน
โดยดรปราโมทไตรบุญและดรปิยะเกษตรสุขสถาน
ก่อนที่จะได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ว่าคือต้นเทียนสิรินทรหรือชมพูสิรินค่ะ
คือชื่อเนี่ยเป็นไปตามลักษณะของดอกไม้ที่สวยงาม
เป็นพืชถิ่นเดียวของไทยที่พบทางภาคใต้ในจังหวัดกระบีและสุราธานี
มันจะขึ้นตามผาที่เป็นหินปูนในระดับความสูง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนี่แหละค่ะ
ชมความสวยงามกันแบบใกล้ชิดอย่างนี้เลย
โดยหลังจากนี้นะคะจะมีการนำคืนถิ่นค่ะ
แต่คงคืนในปริมาณไม่มากเพื่อไม่ให้กระทบต่อระบบนิเวศ
แต่ว่าจะทำร่วมกับชุมชน
โดยการนำพันธุ์ที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสำเร็จเนี่ย

ให้ชุมพลได้เพาะเลี้ยงแล้วก็ปลูกเป็นของฝาก
เป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวในพื้นที่นี้ต่อไปนะ
ภาคภูมิใจจริงนะคะสำหรับพืชพันธุ์การเกษตรของเมืองไทย
แล้วก็การคิดค้นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้อย่างสำเร็จ
ก็น่าชื่นชมด้วยนะคะคุณผู้ชม